สวยกันบ้างดีกว่าโอ้ยบอกเลยว่าคนนี้ทั้งสวยทั้งเฉียวทั้งเปรี้ยวสมชื่อจ้ะ
สำหรับสาวเปรี้ยวทัศนียาบอกเลยว่าลุคใหม่ตอนนี้ไฉไล่กว่าเดิม
เพราะอะไรน้องลดน้ำหนักหกเดือนสิบสองกิโลคุณผู้ชม
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการเคี่ยวเข็นของผู้จัดละครแหละ
หนิงปณิตายื่นคำขาดมาว่าให้ไปลดน้ำหนักมา
และส่วนหนึ่งก็มาจากแรงฮึดของน้องเองนี่แหละว่า

อะส่วนประเด็นที่พระเอกโสดแต่ไม่ค่อยสนิทอย่างมิคทองระยะ
แจกขนมจีบเปรี้ยวเนี่ยจริงหรือเปล่า
แล้วมิ๊กเนี่ยชวนไปทำรายการยูทูปด้วยหรือไม่
เดี๋ยวเราไปถามเปรี้ยวตรงกับพี่แจ๊กกะรีนกันเลยดีกว่าจ้า

โอ้โห ไม่จริงค่ะ
แต่ว่าคือมันก็มีแบบคู่จิ้นมีแบบซื้อของให้มีอะไรอย่างนี้
คือถ้าให้หนูตอบว่าเขาจีบไหมหนูก็ไม่รู้ไง
แต่ว่าถามว่าเขาใจดีกับหนูไหมเขาใจดีกับหนูมาก
ตอนนี้มีละครเข้ามาค่ะแต่ยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไร
ก็เลยต้องเริ่มใหม่แต่ว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอก่อน
ประมาณปลายปีนี้น่าจะมี
ลดยังไงอะเดือนละสองกิโลนะแต่สองกิโลหกเดือน
แต่ก็ไม่เกินจริงนะสามารถทำได้แต่มันอยู่ที่ว่าต้องรักษายังไงมากกว่า
ไม่ให้มันเพิ่มขึ้นแล้วผิวพันธุ์ก็ยังดีไม่โทรมด้วยนะ จริง